อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ อย่างที่บอกว่าเสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยวประเทศไทยมากค่ะ
สารอนุมัติหมายจับหนุ่มคนงานก่อสร้างข่มขืนนักท่องเที่ยวสาวชาวนิวซีแลนด์
ในไซต์งานก่อสร้างนะคะยานเฟืองนครตอนนี้ตำรวจกำลังลงพื้นที่
เร่งล่าตัวมาให้ได้ค่ะ เป็นเหตุที่นักท่องเที่ยวสาวชาวนิวซีแลนด์
อายุยี่สิบเก้าปีนะคะเธอมาแจ้งความกับตำรวจสอนอสำราญราช
หลังถูกคนร้ายก่อเหตุข่มขืนกระทำชำราวเมื่อเวลาประมาณสักตีสองเกือบจะครึ่ง
วันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาบริเวณไซต์งานก่อสร้าง
ตรงข้ามกับวัดราชบพิธถนนเฟื่องนครค่ะ
โดยหลังรับแจ้งตำรวจสนสำราญราชพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็นำผู้เสียหายลงพื้นที่จะได้ไปชี้จุดเกิดเหตุ
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานขอสารออกหมายจับคนร้ายนะคะ
และนี่แหละค่ะหน้าตาของคนร้ายนายอานัทอุดดีอายุสามสิบสี่ปี
ข้อหาข่มขืนกระทำชำเรา โดยเขาเป็นช่างคนงานก่อสร้าง
บริเวณดังกล่าวเหมือนอาจจะเป็นช่างประปา
ที่ซ่อมอะไรอยู่ในสายงานตรงนั้นน่ะนะคะ พลตำรวจโทสุทธิพงษ์วงปิ่น
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า เท่าที่ได้รับรายงานจากผู้กำกับการ
สนสำราญราชเนี่ยยังไม่มีการข่มขืนนะคือผู้เสียหายให้การว่า
กับเพื่อนมาเที่ยวและดื่มสุรากันที่ร้านอาหารย่านข้าวสาร
แล้วก็แยกย้ายกันไปต่อมาได้เจอกับผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุก็พาเธอเข้าไปในที่ลับทำอนาจารย์ลวนลามจับของสงวน
ตกใจแล้วก็วิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ที่ประจำการ
อยู่ป้อมตำรวจหน้าวัดราชบพิตรก่อนเจ้าหน้าที่จะพามาแจ้งความค่ะ
เท่าที่ได้รับรายงานนะครับ ยังไม่ถึงขนาดเป็นการข่มขืนนะครับ
แต่เป็นการ อนาจาร ยังไม่ถึงขนาดข่มขืนกระทำชำเรานะครับ
เพียงแต่ว่าใช้อวัยวะบางอย่างนะครับเช่นมือไม้ในการลูบคำหรือไปทางอวัยวะเพศของฝ่ายหญิงนะครับ
ที่ได้รับรายงานจากฝ่ายหญิงนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยังบอกด้วยนะคะว่าระหว่างที่สอบปากคำ
ผู้เสียหายอยู่ในอาการตกใจอยู่เลยค่ะแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา
พนักงานสอบสวนเลยต้องติดต่อให้เพื่อนผู้เสียหายมาให้ปากคำด้วย
แล้วก็ส่งตัวไปตรวจร่างกายกับแพทย์นำมาประกอบสำนวนนะคะ
นอกจากนี้ยังสั่งการให้ฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางการหลบหนี
และถ่ายภาพทำแผนที่เกิดเหตุส่งตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อที่จะได้จับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุด
เบื้องต้นค่ะสำหรับการแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำเรา
เนื่องจากพฤติกรรมคนร้ายมีเป้าหมายข่มขืนเหยื่อ
คือกฎหมายเนี่ยบอกเอาไว้ว่าระบุว่าเอาส่วนหนึ่งส่วนใดเข้าไปโดยมีวัตถุประสงค์ทางความใคร่
แม้จะไม่สำเร็จความใคร่ก็ถือว่าข่มขืน คือถ้าคนร้ายใช้มือ หรือ ใช้นิ้วแต่ว่าสอดใส่เข้าไปเนี่ย อืม
ก็เท่ากับข่มขืนเหมือนกันนะคะก็เนี่ยแหละค่ะ
ก็จะเป็นข้อหาข่มขืนกระทำ ชำเราได้ทันที ใช่ แต่ชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงก็บอกว่า
เห็นหนุ่มคนนี้บ่อยครั้งก็ทำงานเป็นคนงานก่อสร้าง
แต่ก็ไม่เคยไปก่อเหตุลักษณะแบบนี้กับใครไม่คิดไม่คาดฝันว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในพื้นที่นะ ครับ อืม
อะก็จับกลุ่มให้ได้นะครับ